บรรยากาศที่รัฐสภาวันนี้ที่มีการประชุมร่วมกัน
ขณะที่ประเด็นสำคัญในวันนี้ก็ต้องลุ้นนะคะว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐจะถูกเสนอชื่อ
ให้ถูกได้รับการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ค่ะ โดยบรรยากาศที่รัฐสภาตั้งแต่เช้านะคะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องจับตาแล้วก็รุ้นกันอีกรอบว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
ชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐจะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นสมาชิก รัฐสภาให้สมาชิกรัฐสภาผ่านความเห็นชอบหรือไม่ค่ะ
โดยวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการโหวตตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ
บรรยากาศที่รัฐสภาก็อย่างที่เห็นกันนะคะว่าคึกคักเป็นอย่างมาก
กองทัพสื่อมวลชนก็มาปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่เช้าเช่นเดียวกับมาตรการในการดูแลความเรียบร้อยของรัฐสภาที่ที่เข้มงวดบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่รัฐสภาค่ะ
ซึ่งก่อนจะเข้าสู่ยติของการโหวตนายกรัฐมนตรีช่วงเช้านะคะ ประธานรัฐสภาจะเปิดให้สมาชิกรัฐสภาได้อภิปรายกระบวนการเลือกนายกรอบสอง
ว่าจะสามารถเสนอชื่อนายพิธามติหรือไม่ค่ะซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงนะคะในกระบวนการนี้
หลังการอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาเรียบร้อยก็จะต้องมีการลงมติกันค่ะ
เช้านี้ค่ะนายมนเทียนบุญตันนะคะสมาชิกวุฒิสภาคนแรกที่เปิดเผยจุดยืนชัดเจนต่อการโหวตนายกรัฐมนตรี
โดยนายมนเทียนก็เป็นหนึ่งในสิบสามสวที่โหวตให้นายพิธาเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันกับผู้สื่อข่าวชัดเจนเลยนะคะว่า
จะยังคงโหวตสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยยึดหลักเหตุผลที่เป็นที่ตั้งก็คือเรื่องของหลักการและเหตุผลค่ะ
แล้วก็ไม่ขอก้าวล่วงความคิดเห็นของสวท่านอื่นที่จะลงมติเป็นอย่างใดนะคะ
ส่วนเรื่องมาตราสี่สิบเอ็ดที่จะมีการอ้างขึ้นมาในวันนี้
ไปฟังเสียงของสวมนเทียนกันค่ะ
คงต้องแล้วแต่เหตุผลของแต่ละท่านเพราะว่ามันเป็นความเห็นที่แตกต่างกัน
เป็นความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างกันนะฮะ อันนี้ผมผมไม่ขอให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับ
เป็นความเห็นที่แตกต่างกันทางกฎหมายครับ
ครับครับก็ต้องให้โอกาสแต่ละท่านได้อภิปรายเรื่องนี้ก่อนนะครับวันนี้พร้อมวันนี้วันนี้พร้อมมาทำหน้าที่เหมือนเหมือนเดิม ถูกต้องครับครับ ไม่มีอะไรไม่มีเหตุผล
อะไรต้องเปลี่ยนนะครับ ขณะที่นายสุทินคลังแสงนะคะก็เป็นสส อีกหนึ่งสสของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่วันนี้นะคะจะถูกเสนอชื่อ ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เสนอชื่อนายพิ
ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภานะคะนายสุทินบอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ยังยึดถือตามหลักการและมารยาท
ก็คือยังคงสนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของนายสุทินคลังแสงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
เป็นสปิริตของพรรคแล้วก็เป็นความภูมิใจ ที่ผมก็ยินดีฮะยินดี
ถามว่ามีเกมจะพลิกไหม มันก็อาจจะต้อง ลุ้นหน่อยก็ตอน ที่เขาจะยื่นตีความข้อบังคับ
ยื่นว่าคุณพิธาเนี่ยจะสามารถเสนอชื่อได้อีกไหมอันนี้ด่านแรก
ก็ยังมีสองกลุ่มก้อนความคิดว่า กลุ่มก้อนหนึ่งก็บอกว่า
ไม่สามารถเสนอได้อีกเพราะมันขัดกับข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
ก็มีอีกกลุ่มก้อนความคิดหนึ่งบอกว่าไม่ขัดเพราะ ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าท่านประธานคงฟังความเห็นสมาชิกอย่างหลากหลาย
อันนี้จุดสำคัญ ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ ก็ไปโหวตนายก
ถ้าไม่ผ่านด่านนี้ก็คือจบ
คุณสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้ย้ำจุดยืนชัดเจนเลยนะคะว่า
การโหวตนายกรัฐมนตรีของพักเพื่อไทยแล้วก็พักเก้าไกล
รวมถึงอีกเจ็ดพักร่วมในวันนี้ยังยืนยันจุดยืนเดิมก็คือ
ให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและพักเพื่อไทยยังยึดถือมารยาทนะคะ
จะไม่เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะเข้าชิงค่ะ
ส่วนการประชุมในวันนี้นะคะก็จะเริ่มขึ้นในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ประธานในที่ประชุมก็คือในวันมุธมัธนอมธา
ประธานรัฐสภาก็จะเป็นประธานในที่ประชุมนัดหมายการเริ่มประชุมนะคะ
ก็จะมีการนับองค์ประชุมแล้วก็จะเสนอให้สมาชิกนะคะ
ลุกขึ้นอภิปรายเรื่องของยติมาตราสี่สิบเอ็ดที่มีการถกเถียงกัน
หลังจากที่วิบสามฝ่ายเมื่อวานนี้นะคะได้สรุปหารือกัน
แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปวันนี้ก็จะมาหารือกันในที่ประชุม
โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่รัฐสภานะคะ
วันนี้นะคะต้องจับตาดูนะคะว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้ไปต่อหรือไม่นะคะ
เพราะว่ามีสวบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการโหวตชื่อนายพิธาซ้ำในวันนี้ค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ